เอามาดูกันต่อกับคุณปูปรายานะคะ

ซึ่งร่วมทำกับคุณต้นหอมนั่นเองนะคะ

รวยอยู่แล้วทำไมนางจะต้องแบบว่า
ทุ่มทุนสร้างอะไรขนาดนี้นะคะ

ว่าปีนี้ตั้งใจจะทำธุรกิจเป็นหลักนะคะ

ปูประยาพยายามทำธุรกิจหลายอย่างเนี่ยเพื่อ

ก็มีเงินพอที่จะอยู่กินของนางได้นะคะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าเมื่อวานหุ่นนางดีมาก
แล้วแบบแฟนนางนะคะคุณแมทริวบาร์กเนี่ยก็คือแบบเป็นฝรั่งน่ารักกุ๊กกิ๊ง

ใช่นะคะแล้วอยากจะบอกว่าไม่ได้สูงสมาร์ทอะไรมากนะคะ
แต่ว่าดูเป็นแบบคือเหมาะกับปูปายานั่นเองค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่นางทำงานเยอะเนี่ยแหละค่ะ
คนก็เมาส์มอยว่านางหาเงินไปเปย์ผู้ชายหรือเปล่า

ปูมันเปิดตัวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ก็เชื่อว่า ดาราเราเป็นอย่างที่บอกเราเป็นคนของวงการบันเทิงเราเป็นคนในวงการบันเทิง
แต่บางครั้งการพูดความจริงในสิ่งที่มันไม่ผิด
ก็พูดไปเถอะมีความรักก็มีไม่เป็นไร
คือปูค่อนข้างรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำให้เรามีความสุข
ยังไม่ได้รีบค่ะตอนนี้ยังทำงานอยู่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเขาก็ยังอยากทำงานอยู่นะ
แต่เราก็ทั้งคู่ก็เหมือนวางแผนตั้งเป้าว่าจะดูแลซึ่งกันและกัน

พี่แจ๊คจะบอกเลยนะว่าประเด็นแรกว่าแซ่บแล้วนะ
เรื่องเปย์ผู้ชงเปย์ผู้ชายไม่ใช่นะคะ

เพราะว่าถูกถามถึงเยอะเลยนั่นเอง
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นยังไงมันเกินไปหรือเปล่า
คู่นี้เดี๋ยวรักเลิกแล้วมันจะหวานออกสื่อเวอร์ไปหรือเปล่านะคะ

ไม่จริงก็ปูวัยนี้แล้วก็ไม่ได้เด็กแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกปูรู้สึกว่าที่ปูเปิดเผย

ปูเชื่อว่าคำพูดของเรามันต้องหนักแน่น
แล้วมันต้องบ่งบอกถึงความจริงในตัวตนของเรา

ถ้าปูไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ทำอะไรผิด

คืนกลับกับสังคมเยอะมากค่ะ
ปูตายเพื่อประเทศไทยได้นะคะปูกล้าพูดเลย

ว่าปูเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะคะ
เป็นทูตขององค์การสหประชาชาติด้วยนะคะ

มีจุ๊บบ้างนิดหน่อยเขาสไตล์ฝรั่งอยู่แล้วนะคะ